นะคะเขาสืบเรื่องความรักกันด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
กับเพลงยังรอข่าวรัก
เพลงประกอบละครแก๊งป่วนสืบข่าวนี่แหละ
ซึ่งเรื่องเสียงร้องเนี่ยแทบไม่ต้องห่วงเลยคุณผู้ชม
น้องเนี่ยร้องเพลงออกมาได้สมมงนางเอกลิเกอย่างแน่นอน

แต่อยากให้คุณผู้ชมช่วยเราดูช็อตนี้ดี

จู่นางเอกของเราก็เขินเบอร์แรง
เขินอะไรลองไปดู
สังเกตพฤติกรรมของน้องกันดูค่ะ
เพลงจะมีความเป็นแบบว่าป๊อปอะไรอย่างงี้
ซึ่งแตกต่างจากที่แบบแป้งเคยร้องอะไรอย่างนี้นะคะ

มีความแบบพูดถึงแบบว่าเอออยากสืบข่าวของเธอด้วยเหมือนกันนะ
ฉันสืบข่าวอื่นๆแล้วแต่ฉันก็อยากจะสืบข่าวของเธอด้วยนะคะ
อุ้ยเสียงใส เลย เป็นอะไร น้องเขินน่าจะเขินช่างภาพที่ถ่ายให้อยู่ตอนนั้นน่ะ น่ารักดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ ค่ะ